ทินครองมาสามวันแล้วแล้วก็ยังอยู่นะคะ

สำหรับการแจกปฏิทินที่มีภาพของ

แต่ก็ต้องดูว่ามันเหมาะสมไหม
พิจารณาแล้วมันถูกมันควรหรือเปล่า
ไปฟังเสียงนายกในเรื่องนี้กันเลยค่ะ ไม่ได้ไปปิดกั้นอะไรทั้งสิ้นผมถามว่าความถูกต้องมันอยู่ตรงไหน เจ้าที่เขาก็ต้องทำเท่าที่เขาทำได้ เพราะเขารู้ว่ามันมีการกระทำผิดกฎหมาย นะ แล้วทำไมจะเอาไป
ชากันหรือไง เออ คนดีๆตั้งเยอะตั้งแยะ ถ้าถ้าคิดว่าไม่ได้ผิด

จะทำให้ปฏิทินให้หลาย ๆ เล่มด้วย

นายกบอกจะทำให้หลาย ๆ เล่มเลย เออก็เลย
ทักษิณกลับจะทำปฏิทินให้

นะครับแล้วก็พลเอกประยุทธ์ก็

สอบถามกรณีดังกล่าวนี้ก็ให้คิดเอาเองนะว่าถูกต้องหรือไม่
และมีคนที่ทำความผิดอยู่ในปฏิทินดังกล่าวหรือไม่
ทั้งนี้ยืนยันว่าส่วนตัวไม่ได้เป็นศัตรูกับใครหรือว่าพักเพื่อไทย
แต่ต้องทำตามหน้าที่ส่วนนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ย
ผู้สื่อข่าวถามว่าแล้วช่วงนี้ที่ออกเดินสายเนี่ยถือว่า
กับสถานการณ์ขณะนี้หรือไม่พลเอกประยุทธ์บอกว่าเรื่องการวางตัวเนี่ยให้ไปสอบถามกับนางสาวยิ่งลักษณ์เองละกัน นะครับก็โอ้โหเป็นคำให้สัมภาษณ์ที่ร้อนแรงเมื่อวานนี้นะครับ ก็พูดถึงเรื่องของ นี่แหละถ้ากลับมากลับมาสิเดี๋ยวทำปฏิทินให้นะ อืม ค่ะ
อันนี้แหละวาทะเด็ดแต่นายกเสียงซอฟต์นะ
ตั้งแต่ปีใหม่มานี่ซอฟต์ลงไปเยอะเลยนะคะตามปฏิฐานที่ตั้งเอาไว้
เอาล่ะทีนี้เรื่องนี้มันเริ่มขึ้นก็มาจากที่ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
เขาออกมาสั่งห้ามใช่ไหมคุณ ห้ามแจกปฏิทินแบบนี้ในเวลาของการประชุมราชการ ใช่ครับ

ใช่ ซึ่งก็เป็นท้องที่ก็คือแต่ว่าเป็นความมั่นคงภายในก็อยู่ในเครือของมหาดไทยอีกนั่นแหละ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เลยต้องออกมาตอบในเรื่องนี้นะคะ
โดยบอกว่าเรื่องที่ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเขาสั่งห้ามแจกปฏิทินเนี่ย
เป็นสิ่งที่ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดดำเนินการไปเป็นตามวิจารณญาณ
ตามความเหมาะสม ก็ต้องให้สังคมนั่นแหละที่เป็นผู้พิจารณาว่าเป็นเรื่องทางการเมืองหรือเปล่า
แต่ส่วนตัวพลเอกอนุพงศ์เองก็บอกเหมือนกันนะคะว่าทำได้
แต่ขณะนี้ที่รัฐบาลและคอสชกำลังทำให้สถานการณ์ของประเทศมีความสงบ
ทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะทำได้แต่ตอนนี้รัฐบาลและคอสชกำลังทำให้สถานการณ์ของประเทศสงบนะคะ
มาดูความคิดเห็นของฝั่งนายจตุพรพรมพันธ์กันบ้างค่ะ
ประธานของนปชบอกว่าคสชเนี่ยทำปฏิวัติยึดอำนาจมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
วันนี้ทำไมต้องมากลัวปฏิทินปีใหม่จะเป็นภัยความมั่นคงด้วย
เทศกาลขึ้นปีใหม่ก็เป็นสิ่งปกติอยู่แล้วใครๆเขาก็ทำมาแจกประชาชนได้
เป็นสิ่งปกติที่ทุกฝ่ายก็ทำขึ้นแล้วก็มีรูปตัวเองทั้งนั้นแหละ
แต่รัฐบาลกลับมาห้ามแจกจ่ายตามยึดปฏิทินดูแล้วเลอะเทอะนี่
ส่วนทางด้านของนางปินฉายนาชัยนะคะประธานกลุ่มสตรี ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสาน
ซึ่งก็เป็นบุคคลที่นำปฏิทินสวัสดีปีใหม่ไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ขอนแก่น
วันที่นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์ลงพื้นที่ขอนแก่น
ใช่เป็นช่วงเดินสายทำบุญปีใหม่
โดยนางปินฉายก็เดินทางไปยังค่ายศรีพัชรินที่จังหวัดขอนแก่น

ก็ใช้เวลาพูดคุยกันประมาณหนึ่งชั่วโมง

เขาบอกว่าพูดคุยไปเป็นไปด้วยความราบรื่นนะ
ไม่ได้ตึงเครียดไม่ได้ตึงเครียด
ซึ่งพันเอกพิเศษสมชายคันพาฉายรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่
ก็บอกว่าจริงแล้วก็เป็นสิทธิส่วนตัวที่จะให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กันได้
แต่ในสถานที่ราชการการแจกปฏิทินดังกล่าวนั้นไม่เหมาะสม

เพราะมันจะกลายเป็นการหาเสียงล่วงหน้า
หลายคนสงสัยไงคำว่าไม่เหมาะสมนี่ยังไง
เมื่อวานี้ทางด้านของพันเอกสมชายชี้แจงดีนะ
แจ้งมาแบบนี้บอกว่าการแจกปฏิทินในที่จังหวัดขอนแก่น
เพราะว่ามีการแจกจ่ายในพื้นที่โล่งและในเขตชุมชน
ซึ่งถือเป็นการเข้าข่ายของการหวังผลทางการเมืองที่ชัดเจน
แล้วก็ขัดต่อคำสั่งของคอสช.
เหมือนการชูป้ายอะไรอย่างนี้ชูป้ายเชียร์ชูสามนิ้วอะไรนี้เข้าข่ายเดียวกัน
ที่คศซึ่งชุดปฏิบัติการของกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
ในพื้นที่ขอนแก่นก็ได้ทำการตรวจยึดปฏิทิน
ที่มีการลงนามโดยอดีตนายกรัฐมนตรีมาทั้งหมด สิบเอ็ด ชุด
แล้วก็ยังมีป้ายข้อความต้อนรับอีกหนึ่งแผ่น
ซึ่งการตรวจยึดในเขตอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
เขาบอกว่าถ้าแจกจ่ายในที่ลับในบ้าน
แล้วก็ไม่กระทำการที่เปิดเผยก็ไม่ได้ผิดอะไร
แต่ห้ามแจกจ่ายในสถานที่ราชการหรือสถานที่ของรัฐ
หรือในการประชุมสัมมนาหรือการชุมนุมต่าง
ที่ขัดคำสั่งคอสชกำลังทหารเนี่ย
มีความจำเป็นต้องดำเนินการตามคำสั่งไง
คือกำลังจะบอกไกลแหละว่าการกระทำดังกล่าว
เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นั่นเองนะคะ
ส่วนเมื่อวานคนที่ถูกเรียกพบคือนางปียฉาย
เขาบอกว่าเขามีมา๒๐อันได้มา๒๐อัน
แจกจ่ายคนใกล้ชิดสนิทสนมแล้วนะฮะ

ถูกไหมร้อยเอ็ดเอยขอนแก่นเอ่ย

นายพฤกพฤกษุนันหรือว่าลุงยิ้มตาสว่าง

เขาก็เอาปฏิทินของนายทักษิณ
แล้วก็นางสาวยิ่งลักษณ์ห้าพันใบ
เดินสายแจกจ่ายในพื้นที่นะคะ

แจ้งความประสงค์ให้นำปฏิทินมาแจกจ่ายเพิ่มเติมด้วย

มารอดูว่าผู้ว่าว่ายังไง

แต่อย่างที่บอกคอสชบอกแล้วว่าแจกได้

ดูความเหมาะสมพิจารณาเรื่องของสถานที่ประชาชนวาระเวลา
แล้วก็คำสั่งคอสชนี่สำคัญสุด
ที่จังหวัดพิศนุโลกก็มีแจกนะคุณ
แต่เป็นการแจกปฏิทินปีใหม่ของนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรม
เขาบอกว่าเขาก็แจกเหมือนกันเป็นรูปเขาเหมือนกัน
แจกได้แต่เขาไม่ได้เป็นคนที่ทำความผิดตามกฎหมาย
ตอนนี้มีหลายเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมา
บางคนบอกว่าอย่างป้ายที่เหมือนลักษณะ
มีรายชื่อของสอสอพักอื่นอย่างประชาธิปัต

นั่นครับก็เป็นคำวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชน